หมายเสียทีละครับขาอ่อนแล้วเนี่ย ค่อยๆลอกค่อยๆลอกค่อยๆลอกดึงไปดึงไปโอ้ยยาวไปยาวไปทำไมมันยาวจังเลยเอาดึงดึงอีกดึงอีกโอ้โห ทำไมมันยาวขนาดนี้ โอ้ ขอบคุณ
มากครับคุณพี่ ขอบคุณจริงๆที่ช่วยผมลอกคราบโอ้ยเป็นงูดีใจมีคนช่วยลอกคราบ เกษตรกรยุคใหม่ใช้สมองนิดเดียวเมื่อแรงงานมันน้อยใครจะช่วยลากพยาง ไอเดียดีๆก็บังเกิดขึ้นครับ
มัดพยางใส่ท้ายมอเตอร์ไซค์แล้วก็ลากลากลากลากไป แม่ใช้เวลานิดเดียวก็เสร็จแล้วครับพี่น้อง อะไรอะไรจะขนาดขนาดนั้นครับพี่น้องใหญ่มากๆที่เห็นลูกหลายๆนั่นคือแต
งโมยักษ์ครับพี่น้องเอาช่วยกันยกช่วยกันแบกอึบอึบอึบโอ้ยหนักจริงๆขอบอกแตงโมมันใหญ่มากๆเกิดมาก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นล่ะครับถ้าเป็นแบบนี้นะทิดเป้ขอบอกคำเดียว
ว่า อย่างนี้ก็
แปลกดีนะครับ